ท่านผู้ชมครับมีคลิปที่แรงงานไทยเขาถ่ายไว้ได้นะฮะ
ก่อนที่จะมีทหารอิสราเอลเข้ามาช่วย
แล้วก็มีการยิงต่อสู้กันทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดนี่ดังกระหึ่มเลยนะครับ

ครับเสียงรถทั้งเปลือยเลยครับนี่รถกระบะมาแล้วครับนี่
ตำรวจอ้อมพื้นที่แล้วครับพี่น้อง กำลังไล่ตอดออกมา
เสียงปืนครับฟังเสียงปืนครับ
นี่เป็นคลิปของคนไทยนะฮะโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะครับ
โดยผู้ที่ใช้ติ๊กต๊อกคนหนึ่งบอกว่าน้องชายเป็นแรงงานไทยอยู่ที่อิสราเอลส่งมาให้ดู
บอกว่านี่คือเหตุการณ์จริงหลังจากที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเนี่ยบุกเข้ามายิงคนไทยในแคมป์
แล้วมีทหารอิสราเอลกับตำรวจขับรถเข้ามาประมาณสามสิบคนมาช่วยเหลือแรงงานในแคมป์
จากนั้นในระหว่างที่ กำลังปฏิบัติการช่วยเหลือกันอยู่ปรากฏว่ากลุ่มฮามาสนะฮะ
ย้อนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำให้เกิดการยิงต่อสู้ตอบโต้เกิดขึ้น
เสียงปืนเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด
ส่วนคนถ่ายคลิปเนี่ย เขาก็เนี่ยเหมือนกับ แหม ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ กำลังไล่ตอม ผู้ก่อการร้ายครับมื้อนี้
ก็พอถ่ายคลิปถึงแต่ว่าก็อยู่ในจุดที่ ก็หลบจากพวกกระสุนหรือว่าการสู้รบตรงนั้นได้
ขณะเดียวกันนะครับมีแรงงานไทยคนหนึ่งโพสต์ภาพซากเศษสะเก็ดระเบิดนะครับ
ที่พุ่งตกเข้ามาในพื้นที่แคมป์คนงาน พร้อมกับระบุว่า หกเจ็ด วันแล้วครับ
ที่สะเก็ดระเบิดตกหน้าแคมป์ทุกวันติดต่อกันทุกวัน

โอ้โหนี่ถ้า ลงมาโดนเราก็เรียบร้อยนะ อันนี้คือมันระบบระเบิดไปแล้วนะฮะ

คุณผู้ชมครับที่เขาโพสต์ไว้เขาบอกว่าสถานทูตล่ามก็เมินเฉย
หลายหน่วยงานก็เฉยทุกวันนี้สิ้นหวังสิ้นกำลังใจกับหลายหน่วยงานที่ว่าจะเข้ามาช่วย
บอกว่าจะช่วยแต่พื้นที่สีแดง แล้วแคมป์ผมสีอะไรเหรอครับ
เขาถามว่านี่ยังไม่แดงอีกเหรอ ระเบิดตกทุกวัน อ่าเดี๋ยวต้องส่งข้อมูลส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ของไทยนะ บางทีจุด ที่ยังเข้าไปไม่ถึงหรือว่ายังเข้าไปลำบากนี่นะฮะ อืมค่ะ
มีอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นภาพทหารอิสราเอลนะครับนักศึกษาด้วยรวมถึงพลเมืองของต่างประเทศนะครับ
คลิปนี้ก็เป็นการจัดพิธีต้อนรับคนไทย ยี่สิบแปด คน ที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็พาอพยพมาอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้ชั่วคราว
เพื่อหนีภัยสงคราม เขาก็ได้ถือโอกาสจัดพิธีไว้อาลัยให้กับแรงงานไทยที่เสียชีวิต จากการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
จะเห็นว่ามีธงชาติไทยติดเอาไว้ด้วยเพราะต้องยอมรับว่าเราเป็นชาติที่สูญเสียมากที่สุดชาติหนึ่งนะ ในการสู้รบครั้งนี้นะครับ ค่ะ
จากนั้นทั้งหมดก็ร่วมกันจุดเทียนจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณให้ผู้ที่สูญเสียไปสู่สุขติ
เนื่องจากศพผู้เสียชีวิตแต่ละศพตอนนี้ ยังไม่ได้ถูกส่งกลับบ้านเกิดนะฮะ
เพราะเขาต้องรอให้อิสราเอลเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ แล้วก็นำศพมาแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของอัตลักษณ์ บุคคล ก่อนนะครับพยาบาลสมุทรปราการครับ ปัจจุบันอาการเป็นไง